คุณผู้ชมครับจากกรณีของครอบครัวหัวร้อนที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสขัดขืน
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่จังหวัดระยอง
หลังจากที่จอดรถในที่ห้ามจอด
แล้วก็ถึงขั้นทำร้ายชกเข้าที่ใบหน้าของตำรวจสพมับตะพุธด้วยนะครับ

เราไปเปิดใจตำรวจที่ถูกทำร้าย
หลังจากที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากจากผู้คนที่เห็นคลิปเหตุการณ์ดังกล่าว
ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนอดกลั้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ไม่ได้บรรทอนกำลังใจในการทำงานของตำรวจจราจร

ในการปลูกฝังวินัยการจราจรให้กับประชาชน
ทนต่อความเจ็บใจเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ตำรวจพึงมี

สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์

จึงทนทานต่อกิริยาวาจาในลักษณะนี้

ตลอด ยี่สิบสี่ ปีในการรับผิดชอบงานจราจร

แต่ก็ใช้วิธีไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ได้ยินครับ เราต้องจำใจเราไม่ได้ยินครับ ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ดูหน้าตาไม่เคยไม่ได้ได้รับเราไม่ได้ยินนะครับ แต่ทุกคำไอ้เหี้ยสัตว์ทุกคำเลยนะครับกูมึงทุกคำเลยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผลักอกแต่มันถ่ายไม่ได้ถ่ายคลิปไป ผลักอกจิ้มตามรู้กี่รอบครับ

แต่อยากให้การถูกดำเนินคดีเป็นบทเรียน

เมื่อพยานคนสำคัญในเหตุการณ์
ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
หลังถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้มีดเข้าข่มขู่คุกคาม

เห็นตำรวจถูกทำร้ายร่างกายจริง

ให้ข่าวว่าเขาไปตีตำรวจ
เออ ว่าป้าเป็นคนไปพูด

แล้ววันหลังเขาก็เลยไปหาเรื่องไง
ไปหาเรื่องเราก็พูดกับเขาดีว่า
เออคุณเรื่องมันถึงตำรวจแล้ว
ถ้าจะเอาความป้าอะไรป้าก็ไปแจ้งตำรวจเลย
อย่ามาข่มขู่กันแบบนี้ชี้หน้ากันมันไม่ดีลูก

มึงน่ะแก่แล้วไม่อยู่เสร็จแก่
มึงรู้หัวหมอนักเหลิมก็โดดเข้ามาเลย
ดูหมินเจ้าพนักงานและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
โดยทั้งหมดได้ให้การปฏิเสธและถูกปล่อยตัว

ผู้ต้องหาทั้งหมดกลับมาแจ้งความตำรวจ
ว่าทำเกินกว่าเหตุและทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกอัครพงศ์สุนทรวิพาท
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรมาพตะพุธ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และจะมีการขยายผลสอบประวัติย้อนหลัง
และอาจแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

เพียงแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใกล้เคียง

เด็กเล็กอาจจะซึมซับพฤติกรรมนี้โดยไม่รู้ตัว
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน